เล่นเล่นนะฮะพ่อค้าหมูปิ้งนะครับเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
เต็นต์เปิดร้านขายหมูปิ้งอยู่ริมถนนก็ขายแบบนี้ตามปกติ
ระหว่างกำลังปิ้งหมูจู่มีพึ่งประมาณตอนแรก หนึ่งถึงสอง ตัวก่อน
มาจากไหนไม่รู้บินมาต่อยที่คิ้วนะครับ
จากนั้นมานับตัวไม่ถ้วนครับ
ผมก็พยายามหนีแล้วก็วิ่งไปข้างล่างก่อน
แล้วก็พอดีไปถึงร้านครีมเหนือมอก็เลยขอให้เขาช่วยหน่อยครับ
ที่ในร้านเขาเอาผ้าใบมาคุมผมก็มาคุม
ก็สักพักหนึ่งเขาถึงไปครับ
ระยะเวลานานไหมที่เขามารุมเราเนี่ย
ถ้าอยู่ในในผ้าใบน่าจะเกินห้านาทีมั้งครับผมไม่มั่นใจผม
มันก็ต่อยอยู่งั้นนะฮะ ใช่ครับลุมได้ยินแต่เสียงบินนะครับ
เจ้าของร้านอาหารที่โยนผ้าให้พี่ผู้ชายคนนี้นะคุณวนัชพรเล่าบอกว่า

นี่แหละฮะตัดสินใจเปิดประตูแล้วโยนผ้าปูโต๊ะออกไปครับ

พึ่งบินไปเท่านั้นแหละก็เปิดประตูให้เขาเข้ามาหลบในร้านนะครับ

ทายาแล้วเอาแหนบดึงเหล็กในออกให้โอ้โหใจดีจริงแม่คุณ
เหล็กในฝังอยู่กว่ายี่สิบจุดครับ
จนกระทั่งกู้ภัยมารถพยาบาลมา
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนสุเทพ
ตรวจสอบพบรังพึ่งหลวงอยู่ห่างจากจากร้านโอ้โหรังเบอร์เลอร์เลยอะ
คือจากรังนี้เลยนะคะครับ
ห่างจากร้านหมูปิ้งร้อยเมตรคุณวราพร
ก็เลยเข้าไปกำจัดมันเรียบร้อยแล้วคาดว่าไอ้ควันหมูปิ้งฮะ
ควันหมูปิ้งมันลอยไปนะครับมันอาจจะไปรบกวนมัน
มันก็เลยโอ้โหออกจากรังมาต่อยเขาให้ครับ
รอดชีวิตมาได้ค่ะ ดีไม่
ช่วยไว้ได้ทันนะคะเนี่ยอืมค่ะส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์